นี่เป็นเรื่องเดียวกันนะครับเรื่องตามต่อเนื่องนะครับ
เรื่องของงูงูนะครับหลายพื้นที่เลยทีเดียวครับ
นี่ครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยกุศลสถานตรัง
ได้นำทีมไปที่บ้านของนายเสรี
ชัยวิเศษในตำบลบ้านควนอำเภอเมืองตรัง

เข้าไปถึงก็ถึงเล้าไก่เลยทีเดียว
พบงูเหลือมยาวประมาณสี่เมตร

ในท้องยังป่องเป็นตัวไก่อยู่เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวออกจากเล้าไก่ใส่กระสอบนำไปปล่อยต่อไป

คือทำไล่นาส่วนผสมพร้อมเลี้ยงไก่ประมาณห้าสิบตัว
กินบ้างขายบ้างเหลือพ่อพันธุ์ไว้ขยายพันธุ์
แต่พอเมื่อวานนี้ครับเมื่อเช้ามืดเลยครับผม
จะเข้าไปให้อาหารไก่พ่อพันธุ์ในเราก็พบว่า
กลายเป็นอาหารของงูเหลือมไปเสียแล้วนะครับ
ขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยให้จับงูเหลือมออกไปนะครับ
นี่แหละฮะส่วนที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกะบีครับ
กู้ชีพอ่าวลึกวิลล่าก็นำชุดปฏิบัติการ
ออกจับงูจงอางหรือว่าบ่องหลาที่บ้านของนายนรงแก้วน้อย
พบงูจงอางมุดอยู่ใต้เครื่องซักผ้าครับ
อยู่หลังบ้านซ่อนตัวไม่ยอมออกมาเลยครับ
ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่ปั๊บนะครับเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานร่วมครึ่งชั่วโมงนะครับ
มองกันอ๋อครับเข้ามา ในภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับ โอ้โฮ
ยาวมากๆห้าเมตรครับ
หนักสิบกิโลกรัม
รีบนำตัวใส่กระสอบเพื่อนำไปปล่อยป่าทันที